คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยหอการค้าทั่วประเทศเขาจัดประชุมกันโดยใช้พื้นที่อยุธยาเป็นจุดหมายในการประชุมนะครับก็มารวมตัวการประชุมเพื่อจะดูทิศทางว่าจากนี้ไปจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบริบททางการเมืองเปลี่ยนไปบริบททางเศรษฐกิจสังคมนั้นก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย
ติดตามจากรายงานโดยคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ การสัมมนาหอการค้าครั้งที่ สามสิบสี่ ค่ะ จัดขึ้นภายใต้หัวข้อนวัตกรรมทำจริงสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เน้นการหยิบเอานวัตกรรมที่เอกชนได้ผลิตในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
นำไปใช้ในการพัฒนาประเทศค่ะ
นักธุรกิจสมาชิกหอการค้าทั่วประเทศกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน
ทยอยเดินทางเข้าร่วมประชุมหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สามสิบสี่

นวัตกรรมทำจริงสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์

มีการประชุมยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ ห้า ภาค
เพื่อการหารือเกี่ยวกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจ

ที่สอดรับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี

ผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ
มหาวิทยาลัยหอการค้าเป็นผู้บรรยายและสรุปแนวโน้มเศรษฐกิจทั้งห้าภาค
นายสมเกียรติอนุราชรองประธานกรรมการหอการค้าไทยระบุว่า
ประธานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจในแต่ละพื้นที่
สะท้อนสถานการณ์แต่ละพื้นที่หลัก
เป็นเรื่องของการค้าการลงทุนค้าชายแดนการเกษตรและการท่องเที่ยว
โดยการค้าชายแดนในปีนี้เติบโตไม่มากเท่าปีที่ผ่านมาค่ะ
เหลือร้อยละ ห้าถึงหก จากปกติร้อยละ สิบห้า
ส่วนด้านการเกษตรทางหอการค้าในแต่ละจังหวัด

ไปแก้ไขปัญหาในเรื่องของรายได้ที่มีความเหลื่อมล้ำของประเทศ
เพื่อลดช่องว่างในพื้นที่ของจังหวัดกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดค่ะ
จี ดี พี ของประเทศไทยเนี่ย
จะพึ่งในกรุงเทพอย่างเดียวเนี่ยจังหวัดเดียวเนี่ยสามสิบ
อีกเจ็ดสิบหกอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ก็หมายความว่าค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็มีสัดส่วนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของ จี ดี พี ของประเทศ
ซึ่งผมคิดว่าในช่องว่างตรงนี้เนี่ยคือภาคเอกชน
ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยขณะนี้เรากำลังจะขับเคลื่อน
ที่จะสร้างมูลค่าขึ้นมาในส่วนของแต่ละภาคนะครับ

นะคะจะเข้าสู่การสัมมนานวัตกรรมทำจริงสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์
โดยนายอิสระว่องกุศลกิจประธานกรรมการหอการค้า
จะบรรยายเกี่ยวกับปัญหาที่ยังติดขัดในการดำเนินการธุรกิจของไทย
โดยจะเชื่อมโยงกับข้อมูลจากภาคเอกชนสู่ภาครัฐ
ขณะเดียวกันมีนักธุรกิจจากแวดวงต่างๆมาร่วมบรรยายด้วย
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่อย่างนายสุภชัยเจียรวนนท์
โดยการประชุมตลอดทั้งสามวันนะคะจะมีการระดมความคิดเห็น
ในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจไทยค่ะเพื่อนำเสนอให้แก่รัฐบาล
โดยมีนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
เดินทางมารับฟังในวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนำไปใช้ในการปฏิรูปประเทศร่วมกัน
มาสิริก่อมแก้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ